หยุดสบายไปดูความหนาวเย็นแสงแรกของปีแสงแรกของวัน
กันหน่อยพาขึ้นดอยไปเที่ยวอินถนนกันหน่อยคุณผู้ชม

เห็นไหมขาวโพนนี่ไม่ใช่หิมะนะ

อยากจะเอาน้ำแดงไปโรยแล้วก็กินมันซะเลย
เอามันก็น่ากินดูสิโอ้สวยเนอะนะฮะนี่ฮะ
คือเมื่อเช้าคุณสององศาเท่านั้น
ก็เลยเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งแม่คณิ้งบนยอดดอยยอดย่ายอดต้นไม้แบบนี้นะครับ
สวยจริงนักท่องเที่ยวก็เลยต้องไปจอดรถลงไปถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่บรรลึกกันนะฮะ
แม้ว่าอากาศจะหนาวเย็นนะฮะทุกคนก็ไม่ยอมถอยแน่นอนครับ
ทนอากาศหนาวไปยืนดูตอนเช้ายืนดูพระอาทิตย์ขึ้นมาปะทะกับแสงหมอกต่าง
ทะเลหมอกต่างสวยงามไม่ผิดหวังเห็นไหมยอดดอยต่ำสุดสององศา
กิ่วแม่ปานสี่องศานะฮะนี่โอ้โหแบบอิจฉาคนที่ไปนะเออนะฮะอันนี้อินทนนท์นะครับ
ไปต่อกันที่ทะเลหมอกวัดผาตากเสื้ออำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
สวยไม่แพ้กันได้เห็นมุมมองของแม่น้ำโขงแบบนี้นะฮะ
จุดชมวิวอันนี้คุณผู้ชมเห็นได้ทั้งไทยและลาว
นักท่องเที่ยวชอบพากันไปยืนอยู่ด้านบนนะผมเคยไปวัดนี้วิวสวยมาก
ส่วนใหญ่ก็พาไปเป็นครอบครัวเป็นกลุ่มคณะเป็นเพื่อนเป็นญาติ
ชมทัศนียภาพนะฮะนี่ทะเลหมอกแล้วก็แม่น้ำโขง
ฝั่งไทยฝั่งลาวอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ไปถ่ายรูปเขามี
อุณหภูมิตรงนี้นะ สิบหก สิบเจ็ด องศากำลังสบายครับ
แล้วเสร็จสับปั๊บนะฮะพอแสงพระอาทิตย์ขึ้นก็อะ
เดินเข้าวัดไปทำบุญที่วัดผาตากเสื้อต่อนะ
เป็นแลนดมาร์คสำคัญของจังหวัดหนองคายเลยคนไปเที่ยว สวย
คุณเป็นล้านคนนะ เนี่ยมุมตรงนี้เนาะถ่ายรูปสวยมาก
จะมีรองเท้าให้ปิดแล้วก็เดินเข้าไปด้วย ใช่อุ้ยนี่
เราไปเหนือไปอีสานแล้วเราไปใต้ด้วยได้ไหม
เออไปใต้นะคะคุณผู้ชมพาไปที่เกาะสมุยที่สุราชหน่อยค่ะ
เที่ยวชาวไทยชาวต่างชาตินะเขานิยมมาเที่ยวที่นี่ค่ะมาถ่ายรูปครั้งหนึ่งอะมีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่เกาะสมุย แล้วคนที่ยิ้มคือใครคะ อืม
เจ้าบ้านเจ้าบ้านอย่างพ่อค้าแม่ค้าค่ะก็ขายของขายดิบขายดีอะไรขายดีรู้ไหมกะละแม
เขาจะไปซื้อเป็นของฝากไง เออ ฝรั่งเขากินเป็นใช่ไหมคุณ
นี่แหละค่ะโอ้ยพอลองชิมแล้วโอ้ย่ำมีอร่อย ถู กใจใช่ค่ะ Very good เออ
ท่องเที่ยวก็ซื้อไปเป็นของฝากแหละผู้ประกอบการก็ต้องเร่งทำเพิ่ม
ขายให้ทันความต้องการไงแล้วจากเดิมนะคุณวันหนึ่งเขาขายวันละร้อยโล
แต่แต่ช่วงปีใหม่แบบนี้จ้ะวันหนึ่งพุ่งไปวันละร้อยห้าสิบถึงสองร้อยโล
เป็นเท่าตัว โอ้โหดีจังเลยโอ้เห็นแล้วน่ากินเหมือนกันนะ ใช่ค่ะ
จังหวัดตราดนะฮะบรรยากาศก็แน่นอนนะครับ
คุณผู้ชมความสุขความสงบมันมีจริงที่นี่หาดบานชื่น
น้ำทะเลนั่งทานอาหารกันสนุกสนานสบายสบายหาดบานชื่นเนี้ยนะฮะ
ตรง๑๙ถึง๖๐นะมีทางแยกไปขวามือก็เลี้ยวเข้าไปเข้าไปสัก๓กิโลได้ก็จะไปเจอหาดทรายไม่สารละเอียดน้ำสายสะอาดมากเลยลงเล่นน้ำได้ขึ้นกำลังพอดีพอดีครับนะชายหาดเขามีชื่อเสียงเรื่องของความสงบนะดูสิเนี่ยอันเนี้ยแสงพระอาทิตย์ตกลงไปก็จะสวยแบบนี้ค่ะไปพักคลนยนต์ใจกันได้วันหยุดยาวนะฮะแล้วก็ช